คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเรื่องอากาศหนาวเยอะเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีหนาวแต่เช้า
กรุงเทพมหานครเมื่อเช้าตื่นเต้นมากอากาศหนาว
ดังนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลายที่หน่อย

ขนาดพระบอกว่าอุ๊ยหนาวมากจริงโยม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่พยาวกันก่อนเลยค่ะ

ใช่บรรยากาศยามเช้าเนี่ยดูสดชื่นเลยนะคะ
ไปแอ่วพะเยาม่วนใจ

ที่พยาวนี่อุณหภูมิตอนเช้านะ สิบหก องศา

ดูแต่ละคนสิใส่เสื้อกันหนาวสีสันสดใสนะคะ
ผู้ปกครองที่มาส่งเด็กมาส่งบุตรหลานเอง
ก็ต้องสวมเสื้อกันหนาวเพื่อบรรเทาความหนาว
นี่คุณตำรวจแค่เสื้อกั๊กตำรวจอย่างเดียวเนี่ยพอไหม
ดูสิคะ เด็กทุกคนเนี่ยนะ
คุณพ่อคุณแม่มาส่งแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งถอดนะลูก
งั้นเดี๋ยวจะไม่สบายส่วนพระสงฆ์ที่ออกบินทบาทเนี่ยนะคะ
ใส่แค่จีวอนอย่างเดียวไม่พอคุณดูสิต้องมีสวมหมวก
แล้วก็มีคลุมใช่คลุมผ้าเป็นการบรรเทาความหนาว
ชาวบ้านเองนอกจากทำบุญตักบาทแล้ว
ก็ต้องเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายค่ะ ครับ
ออกกำลังมาเดินมาวิ่งช่วยให้คลายความหนาวนะคะแบบนี้เลย
หนาวแบบนี้มาออกกำลังกายได้เหงื่อนะแต่ก็ได้ความอบอุ่นด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดศรีสะเกดเช้าวันนี้
อุณหภูมิในพื้นที่ปกติลดลงอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะที่บ้านกุฎโง้งหมู่หกตำบลโพนขาอำเภอเมืองนะครับ
ชาวบ้านก็ตอนนี้ถือว่าประสบภัยหนาวนะทนกันไม่ค่อยไหวแล้วล่ะครับ
ต้องออกมาก่อไฟผิงไฟคลายหนาวสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย
ก่อนที่จะออกไปทำงานแล้วก็ดำเนินชีวิตประจำวัน
เท่าที่คุณดูคุณสังเกตนะเห็นไหมเสื้อกันหนาว
เพราะพี่เขาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักดังนั้นอย่าลืมนะครับ
ใครที่ไปพื้นที่ต่างเนี่ยเอาเสื้อกันหนาวเอาผ้าห่มเนี่ย
มอบให้กับพี่น้องที่เขาประสบภัยหนาวกันด้วยนี่ผมย้ำบ่อยเลย
นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวจริง อากาศหนาวอากาศเย็น
มันก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้วนะแต่ดูใบไม้ไหวแบบนี้สิคะ
เพราะว่ามีลมด้วยนี่คือที่อุบลค่ะอุณหภูมิอยู่ที่สิบเจ็ดองศา
แต่ว่าลมแรงชาวบ้านเองเขาก็ต้องใส่เสื้อให้มันหนาขึ้น
เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็ป้องกันลม
รวมถึงมาออกกำลังกายคลายหนาวที่สวนสาธารณะ
ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
จังหวัดอุบลราชธานีก็มีการรายงานสภาพอากาศค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ย สี่ถึงหก ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลงอีกนะ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส
แล้วก็ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมเนี่ยอุณหภูมิก็จะปรับตัวลดลงอีกค่ะ สองถึงสี่ องศา
ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่อุบลราชธานีเนี่ยนะคะทำร่างกายให้อบอุ่น
แล้วก็เวลานอนเขาบอกว่าอย่าไปนอนในที่ที่มันแบบน้ำค้างลงโล่งแจ้ง
คือเดี๋ยวจะเป็นหวัดเพราะว่าร่างกายได้รับอากาศหนาวเย็นจนเกินไป
เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ แต่แหมเวลาพูดถึงเรื่องอากาศหนาวอากาศเย็นแบบนี้
บางทีเราก็เป็นห่วงเด็กเอ่ยผู้เฒ่าผู้แก่เอ่ยอย่างที่จังหวัดนครนายกอะค่ะคุณผู้ชม
อาสากู้ภัยร่วมกระตันยูไปตรวจสอบ ปรากฏว่าไปพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่
ตำรวจสพบ้านนาคือได้รับแจ้งค่ะว่าพบศพชายวัยแปดสิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่ในเรือ
พลาสติกใต้ใต้ถุนบ้านที่อำเภอบ้านนา พอไปตรวจสอบปั๊บก็รู้ว่าคือนายเทพ
สง่าวงสภาพศพเนี่ยนะคะคือศพเริ่มแข็งแล้วสวมใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะลักษณะเนี่ยเหมือนคนนอนหลับพี่สาวของคนตายเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการตายของน้องชายเพราะคิดว่าน่าจะมาจาก
อากาศหนาวคืออากาศมันลดลงเร็วอะค่ะอุณหภูมิลดเหลือสิบเก้าองศาเซลเซียส
พอช่วงกลางดึกน้องชายลงมาเข้าห้องน้ำอากาศหนาวเย็นอาจจะขึ้นบ้านไม่ไหว
จึงเป็นเหตุให้น้องชายวัย แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยเสียชีวิตนะคะแสดงความเสียใจด้วยนะคะ